สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต

หลายคนเคยไปทำงานที่ต่างประเทศ

ว่าจะได้กลับไปทำงานต่างประเทศอีกเมื่อไหร่นะคะ

ไรวินธนบูลทาวัฒน์อายุสี่สิบสี่ปี

ไม่มีเงินก็เลยประกาศขายไตตัวเอง

แต่มันไม่มีเงินจริงอยากจะขายไตตัวเองนะคะจะเอาเงินจากการขายไตหนึ่งข้างไป
ให้ลูกค้านั่งกินอาหารเขาบอกว่าเขาอยากทำร้านอาหารเมี่ยงปลาเผาแล้วเขาก็ทำขึ้นมาแล้วนะคะแต่
ร้านไม่ใหญ่มากริมถนนนางรองประคำ

เปิดมาเนี่ยลักษณะร้านยังเป็นแบบนี้
เพลิงอะ ใช่ค่ะเปิดมาสองสัปดาห์แล้วนะคะ
แต่ต้องมาเจอกับโควิดสิบเก้าอีก

ก่อนหน้านี้เคยไปทำงานที่ต่างประเทศ
ปีส่งเงินกลับมาที่บ้านตลอด
แต่เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะ

มาถึงตอนนั้นโควิดพอดีค่ะ

ช่วงกรกฎาคมประเทศเราเนี่ยไม่ค่อย

ใช่แต่ต่างประเทศโอ้โห

กลับไปทำงานที่ต่างประเทศไม่ได้

รับจ้างทั่วไปมีงานบ้าง

ทำงานที่ร้านหมูกระทะในบุรีรำ

เลี้ยงตัวเองด้วยเลี้ยงครอบครัวด้วยเนี่ยนะคะ
จึงนำเงินเก็บทั้งหมดที่มี
รู้จักให้มาอีก หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และเพื่อนบ้านให้อุปกรณ์ไปลงทุนเปิดร้านนะเนี้ยร้านเนี้ยเมี่ยงปลาเผา รวมกันแล้วเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาท ค่ะ
แต่ก็ขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างค่ะสุดท้ายตัดสินใจ
อะไรที่ตัวเองมีอยู่ อยากจะขายสิ่งนั้น ขายร่างกายตัวเอง ค่ะ
ก็คือการขายไตเพราะไม่ได้ต้องการไปรบกวนคนอื่น
จากทุกคนก็เดือดร้อนเชื่อว่าหากมีซุ้มนั่งกินที่ร้าน
จะทำให้ขายเมี่ยงได้มากกว่าเดิมอีกทั้งยังขายส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง
ขายได้อีกตั้งหลายเมนูเพิ่มรายได้พอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้
ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะเขายังยืนยันโพสต์ประกาศขายไตจริง
หลายคนมองว่าจริงหรือเปล่าอย่างแรกเลยขายจริงหรือเปล่ามัน
มันจะเจ็บไหมมันจะร่างกายมันจะเป็นยังไงถามเขาเขาบอก
ผมยืนยันผมจะขายจริงและไม่ได้สร้างกระแสให้คนมาเห็นใจ
หรือบริจาคเงินหากมีคนต้องการซื้อไตพร้อมขายจริงนะ
ซึ่งก่อนโพสต์ขายหาข้อมูลแล้วว่าไตเป็นอวัยวะอย่างเดียวในร่างกาย
ที่มีเพียงข้างเดียวก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
นี่คือโพสต์ของเขาใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ
น่าเห็นใจหลายคนเป็นแบบนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหาช่องทางอื่นๆด้วยในการที่จะทำมาหากินเนี่ยนะคะ
แต่ว่าอย่างร้านที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีโต๊ะมาให้นั่งขยาย
คือณภาวะแบบนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องมีโต๊ะ
คือคนก็พยายามที่จะซื้อกลับบ้านมากกว่าด้วยนะ
อาจจะต้องแบบไปถึงลูกค้าให้มากขึ้นอะไรเดี๋ยวต้องค่อยคิด